ช่วงนี้ก็ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พ่อพาที่นี่กันแล้วค่ะ

โผล่พวดขึ้นมาตรงกลางแยกเราสองคนออกจากกัน

ถูกต้องคือสัปดาห์นี้ค่ะหมอไก่เป็นสัปดาห์แห่งวันพระ
ต้องบอกแบบนี้แล้วเราก็มีวันหยุดยาวกันถึงสี่วันเต็ม
เรื่องที่หมอไก่จะมาพูดวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าใกล้จะถึงโอกาสดีแล้วนะคะที่เราจะได้ทำบุญ

การทำบุญเนี่ยก็มีหลายอย่างหลายจุดประสงค์นะคะ
อย่างแรกเลยถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะเสริมดวงในเรื่องของการงานก่อนเลย
ถ้าอยากจะให้การงานเนี่ยราบรื่นดำเนินไปด้วยความแบบว่าไม่มีอุปสรรคปัญหา
หรือว่าถ้าใครที่กำลังเจออุปสรรคปัญหาอยู่ขอแนะนำเลย

ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะคะ
ก็มีด้วยกันหลายอย่างนะคะ
อย่างในช่วงนี้เข้าพรรษาแล้ว
เข้าพรรษาเนี่ยก็เขาก็นิยมในเรื่องของการถวายเทียนกัน
ษาถวายหลอดไฟใช่ไหมคะหมอไก่

อย่างบางคนอาจจะคิดว่าในเรื่องของการถวายเทียนจะยังจำเป็นอยู่ไหม
เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเขามีไฟฟ้ากันทุกที่แล้ว

แต่ว่าถ้าอย่างวัดป่าเนี่ยเขาน่าจะใช้กัน

ใช่ค่ะอย่างในเรื่องของวัดป่าหรือว่าในเรื่องของการประกอบศาสนกิจ
ในเรื่องของการเดินจงกลมเนี่ยเขาก็ยังใช้กันอยู่นะในเรื่องของเทียน

ใช่เลยค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกเนี่ยอาจจะเป็นการถวายปัจจัยค่าไฟก็ได้

หรือว่าเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ได้

เป็นพวกโคมไฟนะสำหรับให้พระสงฆ์เนี่ยท่านศึกษาพระธรรมวินัยในช่วงกลางคืนก็ได้

ได้เช่นกันค่ะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะคะ
ก็จะทำให้เราได้พบทางสว่างนั่นเอง

ใช่เลยค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่เจอปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าก็จะเจอทางสว่างเจอทางออก

ชีวิตเจริญโชดช่วงเหมือนดวงไฟ

คือมีราศีไหนบ้างไหมคะที่จำเป็นว่าห้ามพลาดเลยในช่วงนี้ที่คุณจะต้องไปทำบุญเสริมดวง
ค่ะก็คือคนที่เกิดในราศีเมทุน

ใช่ค่ะ ก็คือควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง โอ้ อ้าว

ยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยผมเกิดราศีเมทุน

บอกแล้วคุณชนะต้องถวายดวงอาทิตย์ไงฮะ
ถวายดวงอาทิตย์มันจะร้อนไปอะเจ

อ่าได้เช่นกัน นะ สำหรับคุณชนะราศีเมทุน

เพราะว่าการทำบุญก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราด้วย

ในช่วงนี้คือชีวิตเจอการเปลี่ยนแปลงเยอะ

เจริญก้าวหน้าราบรื่นไม่มีอุปสรรคปัญหา

หรือว่าใครที่แบบว่ามีบริวาร
ลูกน้องเยอะขอแนะนำเลยการถวายผ้าอาบน้ำฝน นะคะการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะอันนี้สงส์ก็จะ ทำให้ชีวิตเนี่ย อ๋ อครับค่ะ
ก้าวหน้าราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรค โดยเฉพาะขอแนะนำเลย ใครที่ยังอยู่ในสถานะโสด ยังไง

ควรจะไปทำบุญถวายผ้าอาบน้ำฝน นี่ว่าจะนัดคุณใบตองไปอยู่นะ นะคะ ใช่ค่ะจะไปแล้วค่ะตอนนี้ค่ะฝากคุณชนะไว้กับหมอไก่ได้ไหมคะ เอา เอา คือถ้าถ้าสมมุตินะคือถ้าคน โสดไป ทำบุญ นะ อะ ค่ะ

ก็คือจะได้คู่ดีเขาเป็นตำนานว่า

จะได้คู่ครองหรือว่าเนื้อคู่ที่

ที่ดีจริงใจกับเรา นะนอกจากคนโสดแล้วเนี่ย ครับ
ก็ขอแนะนำให้ชาวราศีสิงศ์ ไปทำบุญถวายผ้าอาบน้ำฝน อืม
ค่ะเหตุผลเพราะว่าชาวราศีสิงศ์นะคะ
ช่วงนี้ดวงขาขึ้นเลย โอ้ขาไก่หน้าผากป่ะคะ
มันจะเครียดอะไรขนาดนั้นเอาขาขึ้นมาไก่หน้ากาก

ใช่ค่ะดวงเนี่ยกำลังดีนะคะ
ช่วงพักก่อนเนี่ยชาวราศีสิงศ์นะคะเจอปัญหาเจออุปสรรคมาเยอะ
แต่ตอนนี้เริ่มแบบเริ่มผ่อนคลายเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งชาวราศีสิงศ์ในช่วงนี้เนี่ยคือมีเกณฑ์คิดการใหญ่
มีเกณฑ์เหมือนกับวางแผนในเรื่องของงานอะไรบางอย่างนะคะการทำบุญเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ เรื่องของการงานก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนได้แล้วเรื่องของโรคภัย
ไข้เจ็บเหรอคะเขาบอกไม่มีโรคที่เป็นลาบอันประเสริฐนะคะ
ใช่เลยค่ะไม่ว่าคุณเนี่ยจะแข็งแรงดีนะคะ
หรือว่าคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเจ็บป่วยไม่สบายเป็นโรคนะคะ

ก็คือควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกยารักษาโรค

ยารักษาโรคก็เช่นเราอาจจะจัดสังฆทานยาไปถวายก็ได้นะคะ
ถ้าสมมุติเราเนี่ยจัดด้วยตัวเองเนี่ยโอ้โหยิ่งแบบบุญแรง

ใช่ค่ะแล้วเราเนี่ยก็ควรจะเลือกยาที่ท่านใช้ได้จริง

อย่างในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ควรจะเป็นพวกยาแก้แพ้ไหม
ยาแก้แพ้ยาแก้หวาดยาแก้ไข้

ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ป้องกันเชื้อโรคก็ได้

ใช่ค่ะหรือว่าเป็นพวกหน้ากากผ้าก็ได้
ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ถือว่ารวมอยู่ในสังขทานยาใช่ไหมคะ
อันนี้ส่งผลบุญก็จะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้น
หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเยือน
แล้วราศีไหนที่ควรจะทำบุญด้วยการทำสังขทานยาแบบนี้คะ

คือชาวราศรีมีนค่ะช่วงนี้จะมีความเกี่ยวพันธ
เกี่ยวกับเรื่องของพวกโรคภัยไข้เจ็บ
ถ้าไม่ตัวเจ้าชะตาเองก็จะเป็นพวกคนรอบข้าง
ญาติพี่น้องผู้ใหญ่พ่อแม่อย่างนี้
ก็คือจะมีโอกาสที่แบบเจ็บป่วยไม่สบาย

คือราศีมีนก็แนะนำว่า
ถ้ามีโอกาสให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกยารักษาโรค

ทุกราศีสามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ

ในช่วงวันหยุดยาววันพระแบบนี้
มีโอกาสก็แวะเวียนไปทำบุญกันด้วยนะคะ
แล้ววันนี้หมอไก่ไม่ได้มามือเปล่านะจ๊ะ

โอ้โหใหญ่มากค่ะ
เป็นเซตพระใหญ่ต้อนรับวันพระใหญ่

วัตถุมงคลนี้นะคะมาจากเมืองเก่าเลยนะคะ

ก็คือเป็นเซตหลวงพ่อมงคลบพิษ

จัดไปเลยหนึ่งท่านผู้โชคดี

ที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
และจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปได้แก่
คุณบุญธริกาอ้ายเตียมนะคะ
เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องของลูกค่ะเรื่องของครอบครัว
และก็โชคลาภนะคะแต่เขาวงเล็บมาว่าโสดค่ะ

ในเรื่องของลูกเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาเขาเนี่ยลูกเขาค่อนข้างดี
ดวงเขาจะสามารถพึ่งพาลูกได้ในอนาคต
แต่ว่าดวงเขาอนาคตเหมือนกับว่าเขาต้องห่างไกลจากลูก
เหมือนลูกเขาอาจจะต้องไปทำงานอีกที่นึงต้องห่างไกลกัน

ก็คือลูกอาจจะไม่สบายหรือว่าทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรแล้วก็คือดีขึ้นนะคะ
อย่างในเรื่องของครอบครัวนะคะพื้นฐานครอบครัวเนี่ย

คือก็คือเหมือนกับมีเหตุ มีบ้างเล็กน้อยนะ
ใช่ค่ะก็คือมันก็มีเหตุขัดแย้งมีอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไม่รุนแรงเขาเรียกทะเลาะกันประจำ

แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ

ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกอุบัติเหตุด้วย
สุขภาพร่างกายความเจ็บป่วยไม่สบาย

อาจจะเหมือนกับว่ามีโรคภัยไข้เจ็บที่เหมือนกับเป็นประจำอยู่แล้ว

ใช่แล้วค่ะแล้วเรื่องของโชคลาภล่ะคะ

บอกเลยนะคะตรงนี้ว่า ยังยังไม่มี มีไหมวาย
ควรจะเน้นในเรื่องของการออมเงินมากกว่า

ใช่ค่ะอย่าไปลงทุนอะไรที่มันหวือหวามันเสี่ยงมันอะไรอย่างนี้
คือช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะทำอะไรที่แบบมีความเสี่ยงสูง
เพราะฉะนั้นการลงทุนหรือเก็บออมเงินไว้ก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
สำหรับช่วงนี้ของคุณบุญธริกาแต่ว่าเอาจริงคุณมีโชคนะ

เพราะว่าคุณได้รับวัตถุมงคลเนี่ยค่ะเซตใหญ่ด้านหน้านี้ไปเลยนะคะ
แนะนำหน่อยได้ไหมคะหมอไก่หลังจากที่คุณบุญธริกาได้ไปแล้ว

อย่างแรกเลยก็คือให้อยู่ในห้องคนเดียวก่อน
ตั้งสมาธินะคะจะอยู่ในห้องพระก็ดีนะห้องทำงานก็ได้นะคะ
แล้วก็ให้ทำการท่องคาถาบูชาหลวงพ่อ
ซึ่งจะมีให้ไปด้วยนะคะด้านข้าง
และจากนั้นนะก็คือให้อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิด
และอธิษฐานเลยนะคะอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของพวกการงาน

ของดวงชะตาเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามีลาหูเข้ามาในดวง
ราหูเนี่ยก็หมายถึงความมืดมนต์อารมณ์สไตล์คล้ายกับชาวราศีเมทุน
ใช่ค่ะก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างเลย
ถือว่าช่วงนี้เหมาะมากเลยนะเป็นช่วงจังหวะดีที่
ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปต่างจังหวัดก็ไปวัดเนาะ
เข้าวัดไปทำบุญไปถวายเทียนอย่างที่หมอไก่บอกก็ได้
แสงสว่างจะได้ช่วยทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันสว่างรุ่งโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ
ยินดีด้วยกับคุณบุญธริกานะคะแต่ถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ง่ายคุณผู้ชม
เข้าไปติดตามเราใน เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวนะคะ
พอเห็นโพสต์ของหมอไก่ปั๊บเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิด
แล้วก็เรื่องที่อยากจะถามหมอไก่กันได้เลยจ้า
หมอไก่ฮะ บอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้มีอะไรมาฝาก ค่ะ เออนะคะ
เห็นช่วงนี้เนี่ยโอ้หลายคนเตรียมตัวที่จะเดินทางแล้ว
ฉันก็คือจะมาเช็คดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
เรื่องของสุขภาพนะคะสามราศีที่ต้องให้ความระมัดระวังนิดนึง

เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อกับหมอไก่นะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่มากค่ะขอบคุณหมอไก่ครับ